แต่ว่ามาปิดท้ายจะต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดก็เก็บภาพได้หลาย ๆ ภาพ
โจรเอยขโมยนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าล่าสุดเป็นคลิปที่ชาวเน็ตทำกันหา
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโจรเจอกล้องวงจรปิดค่ะ
เป็นคลิปไม่มีเสียง ตอนแรกเนียนๆ โอ้โหซอมมอ

เสร็จแน่นอนเอาที่นี่ก็ไปหยิบกระเป๋าออกมาซะหน่อยสักพัก
อ้าวจ้าเอ๋กล้องวงจรปิดสวัสดีจ้า

เป็นคนดีซะงั้นนะคะ กลับใจภายในพริบตา

เออหยิบแบบ เนียนๆเลย หันมาป๊ะกล้องอ้าว เนี่ยมีการแบบเดี๋ยวก่อนคุณนี่ไปหยิบมาจากกระเป๋ากางเกงข้างหลังอะ คว้างลง
เป็นคลิปแบบเขาทำเขาสร้างขึ้นมาป่ะ
คือมันมี จังหวะแบบว่าฮึแบบหันสองทีด้วยอะ เนี่ย เออใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยกันเหมือนกันว่า เอ๊ะ นี่มันน่าจะเป็นคล้ายๆ คลิปวิดีโอไวรัลที่อยากจะออกมาเตือนเป็นอุทาหรณ์มากกว่านะ เออ
เพื่อที่จะเป็นการยุติการกระทำความ
ผิดนะคะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแต่ว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ในต่างประเทศนะคะก็เลยยัง
ตอนนี้ไม่ได้มีข้อสรุปว่าเอ๊ะสรุปป.

นะคะ สรุปสรุปเป็นไวรัลใช่ไหม

แต่ก็มีความคล้ายกับไม่ไม่น่าไม่น่าจริงมาก

แต่คือถ้ามันไม่ใช่แอคติ้งนี่ตลกมากเลยจริงนะ
แต่ก็ดีถือว่าเป็นแบบลงท้ายด้วยดี

ยูยู เป๋าตังตก เป็นคนดีเลย เก็บเก็บกระเป๋าได้รู้สึกโหเห็นพอดีนะคะ
เขาอาจจะหวังเงินรางวัลที่ได้จากเก็บกระเป๋า

มาฝากทิ้งท้ายในช่วงสายตรวจโซเชียลแบบนี้ค่ะ
จะได้ไม่ hardcore เกินไป
ที่โดนพี่ๆบอกนะคะ

กลับมาเจอกับคุณผู้ชมใหม่ได้วันพรุ่งนี้